มาตามกันต่อสำหรับกรณีที่เมื่อวานนี้

ว่ามีวัยรุ่นสองคนถูกทำร้าย

จนเขาต้องกราบร้องขอชีวิต
เดี๋ยวใครไม่ได้ตามนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกรอบนึงนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
นายวรพัฒน์เหมชญาตินะคะหรือว่าคาส
คือวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
นี่เขาดีขึ้นแล้วไงเลยให้การได้ โอ้คุณหน้าเขาปูดบวมแบบ
ไม่เหลือหน้าเดิมอะ ใช่วันเกิดเหตุเขากับนายธนพัฒน์สุขขัง
หรือว่าฟิล์มคาสกับฟิล์มเนี่ยกลับจากที่เที่ยว
อยู่มีคนร้ายห้าคนค่ะขับรถยนต์เก๋งมาปิดถนน
แล้วก็ลงรถมาถามเขาบอกว่ามอสอยู่ไหนอืม
เขาบอกเขาไม่รู้จักมอสไหนใคร พอบอกไม่รู้จักปุ๊บ
คนร้ายเนี่ยกรูเข้ามาแล้วรุมทำร้ายร่างกายเขากับฟิล์มเลย
ใช้อาวุธปืนข่มขู่บังคับให้ขึ้นรถด้วยก็คืออุ้มขึ้นรถไปค่ะ
ขับพาไปที่ถนนเรียบวงแหวนตะวันออกหนองระแหง พอถึงที่เปลี่ยว
ก็ไล่เขาสองคนลงจากรถและมีพวกของคนร้ายขับกระบะตามมาอีกหนึ่งคัน
รวมรวมแล้วเนี่ยสิบคน กลุ่มคนร้ายล้อมเขาไว้นะคะ
เอาอาวุธปืนแต่ละคนเนี่ยมีปืนหลากหลายชนิดเลยนะ
บางคนก็ถือลูกซองบางคนก็ถือปืนกลยาวอูซี่
บางคนถือลูกโม่จ่อศีรษะทั้งคู่ไว้
แล้วก็ถามซ้ำว่ามอสอยู่ไหนเขาก็ตอบเขาไม่รู้
เขาไม่รู้จักจริงเท่านั้นแหละค่ะกลุ่มคนร้ายก็สั่งให้เขานอนที่พื้น
แล้วก็รุมทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบจนค้าสะสลบไปเลย
คาสรู้สึกตัวอีกทีที่หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรสายไหมค่ะ
หันไปถามฟิล์มว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อสักครู่นี้ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นฟิล์มบอกว่า
พอคาสนอนที่พื้นคนร้ายก็รุมกระทืบที่ใบหน้าจนคาสสลบไป
จากนั้นก็เอาปืนกลยาวอูซี่เอาปืนลูกซองเอาปืนลูกโม่
นี่สามกระบอกแล้วนะ จ่อหัวคาสไว้ เอามาจากไหน
ตอนที่เขาสลบไปแล้วนะหนึ่งในกลุ่มนั้นตะโกนขึ้นมาว่า
ยิงซ้ำไปเลยเผื่อมันไม่ตาย
ฟิล์มเห็นท่าไม่ดีก้มกราบเลยค่ะ ครับ
แล้วบอกว่าขอเถอะไว้ชีวิตเถอะ
กราบร้องขอชีวิตกลุ่มคนร้ายถึงได้นำฟิล์มกับคาส
มาส่งที่หน้าบ้านเอื้ออทรสายใหม่แล้วก็หนีไป
แล้วก็ให้ผมขึ้นรถไป ไปตรงอยู่ประมาณเรียบทางด่วนนะครับ
แถวกลับรถตั้งเรียนวรอครับ ครับประมาณแถวนั้น

ให้ผมลงรถแล้วก็ไปเจอกับ ที่เป็นตัวหัวเรื่องอีกทีหนึ่ง
ที่ชื่อเอ็กซ์อะครับ ครับผม
เขาก็ให้ลงมาแล้วเขาก็ซ้อมผมอีกรอบหนึ่ง
คือตอนนั้นผมแทบจะไม่รู้สึกตัวแล้วผมมารู้สึกอีกทีก็
ตอนอยู่เอื้อตอนน้องผมมาส่งอยู่เอื้อแล้วอะ
ก็ตอนแรกแค่เตะแค่ต่อยครับสักพักหนึ่งก็มี

ตอนนี้ตำรวจสนสายไหมบอกว่ารู้ตัวคนร้ายสองในหกคนแล้วนะคะ
บอกชื่อเลยละกันนายจิราชัยมาสะอาด
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มค่ะเพื่อจะพิสูจน์ทราบ
แล้วก็หาตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เหลือด้วยจะได้จับตัวมาดำเนินคดี
คาดว่าน่าจะสามารถขออนุมัติหมายจับได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ผบชนเดือดมากนะคะ
เดือดมากแล้วบอกว่าต้องตามล่าคอมาให้ได้ให้ครบเพราะถือว่าอุกอาจมากๆ
สำหรับสาเหตุตำรวจก็อยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นกรณีความขัดแย้งของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการเข้าระงับเหตุ
เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายต่อไปนะคะ
ให้ดูรูปให้ดูหน้าเลยละกันใครรู้จักหรือใครรู้ตัวนะคะ
มอบตัวซะหนักจะได้กลายเป็นเบาครับ